นี่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย
ไปดูวิวสวย

ทะเลนี้นะคะอยู่ที่พระนครศรีธุยา

หลังปั๊มเป็นทะเลสวยงามมากเลย
ดูครับ มีแม่น้ำกว้างขวางครับ

โอ้เราก็คิดอยู่อายุทยามีทะเลด้วยเหรอ

คุณหลอกดาว เนี่ยคุณผู้ชม ค่ะ
แหมพาไปดูวิวหลักล้าน
ไกลคิดว่าทะเลหรือแม่น้ำแน่
โถมันเป็นกำแพง

จะวิ่งเข้าไปชื่นชมความงามใกล้
หวัง ใจ จะลองเอา เท้าจุ่มน้ำทะเลให้ สดชื่น สักนิดทุกคน มองเหมือนผมไหม เหมือนแม่น้ำเลยฮะ
แต่อย่างที่เห็นเดินเข้าไปใกล้
สิ่งที่คิดว่าเป็นทะเลอันกว้างใหญ่กลับไม่ใช่อย่างที่คิด
เจ้าของคลิปนะคะยังถามกลับอีกนะคะว่า
ทุกคนมองว่าเป็นทะเลเหมือนกันไหม
เพราะดูแล้วมันเหมือนจริง
คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆนะคะแหมสุดท้ายไม่ใช่
ดีนะ ไม่วิ่งใส่ ถ้าวิ่งใส่ต้องมี หัวแตกแน่นอนทิ้งเนี้ยมันคือ กำแพง ปัดโธ

โหเหมือนมากจริง ขาดค่ะขาดอะไรรู้ไหมคะพี่ อ้อ ขาดอะไรคะ

แต่ถ้ามาเปิดนี่คงจะต้องมีคนแบบวิ่งเข้าไปแล้ว

เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ

มันเลยกลายเหมือนเป็นภาพลวงตาอย่างนั้นเลยนะ